ซึ่งเป็นทำเลที่อยู่รายรอบพระบรมมหาราชวัง
มียอดจองเต็มมาตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาแล้ว
เพราะว่าประชาชนส่วนใหญ่ต้องการมีส่วนร่วมในพระราชพิธี

พระบาทสมเด็จพระประมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช

ไปติดตามจากรายงานของคุณธิตภาสิริพิพัฒน์ค่ะ
นางวีนาเชิดบุญญชาติจองโรงแรมรัตนโกสินทร์

ถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า

ก่อนที่สำนักพระราชวังจะระบุวันที่แน่ชัด
เพราะอยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งในพระราชพิธี
หวังว่าจะสามารถมองเห็นขบวนเสด็จของพระบรมวงศานุวงศ์
ภูมิลำเนาจะอยู่กรุงเทพมหานคร

และป่วยด้วยโรคกระดูกบางกับหมอนรองกระดูกเคลื่อน
ทำให้ตัดสินใจจองโรงแรมแทนการเดินทางด้วยรถโดยสาร
เพราะน่าจะเป็นทางเลือกที่สามารถเข้าถึงได้มากที่สุด คิดว่า
คิดว่าคงไม่ได้เข้าไปในฐานะที่เป็นข้าราชการหรือเป็นผู้ใหญ่หรือเป็นแขกรับเชิญ
ก็คิดว่าอยากจะเป็นพระสงฆ์นิกรธรรมดา
ที่เราทำอะไรได้เราทำหมด
แล้วก็ขอเป็นเป็นส่วนหนึ่งเป็นจุดเล็กๆตรงนั้น
จะเข้าไปได้ถึงถึงไหนเวลาไหน
เราก็อาจจะมีโอกาสดีกว่าคนที่ไม่ได้ไปจองที่ไว้
ซึ่งเนี่ยเขามีงานตลอดวันตลอดคืน
แล้วก็สถานที่ก็เรียกว่าสมพระเกียรติมากๆ
เป็นครั้งหนึ่งที่เราจะได้เห็นอะไรที่ยิ่งใหญ่แบบนั้นนะ
เชื่อว่าทั่วโลกไม่มีพระมหากษัตริย์พระองค์ไหน
ได้ มีคนรักขนาดนี้
โรงแรมรัตนโกศิลป์มีห้องพักทั้งหมด สามร้อย ห้อง
ถือเป็นโรงแรมที่อยู่ใกล้พระบรมมหาราชวังมากที่สุด
โดยในช่วงพระราชพิธีตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม
จองเต็มตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมา
โดยราคาเริ่มต้นห้องธรรมดาต่อคืนอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท
ห้องแกรนซูพีเรีย สองพันแปดร้อย บาท และห้องสูตรราคา เจ็ดพัน บาท
ซึ่งเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าตั้งแต่เดือนตุลาคมเมื่อปีที่แล้ว
ทางโรงแรมไม่มีการขึ้นราคาใดทั้งสิ้น
อีกทั้งยังมอบส่วนลดให้กับลูกค้าคนไทยอีกร้อยละห้าสิบด้วย
นอกจากโรงแรมรัตนโกศิลป์แล้วนะคะ
โรงแรมที่ถนนข้าวสารและท่าเตียนก็ได้รับความนิยมจากประสบนิกรชาวไทยด้วยเช่นกันค่ะ
โดยถูกจองเต็มตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมา
นับตั้งแต่ที่สำนักพระราชวังประกาศวันถวายพระเพลิงพระบรมศพค่ะ
นายกสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจถนนเข้าสารระบุว่า
เดือนตุลาคมปีนี้จะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์
ที่คนไทยจองห้องพักที่ถนนเข้าสารมากที่สุด
จากปกติที่มีแต่คนต่างชาติ
โดยห้องพัก แปดพัน ห้องถูกจองเต็มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
ห้องพักแบบหอรวมที่ราคาเริ่มต้น หกร้อยห้าสิบ บาท
จนถึงโรงแรมสามดาวราคา สองพันห้าร้อย บาท
ซึ่งวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ตุลาคม เป็นวันที่ถูกจองมากที่สุด

คนไทยนี่เข้ามาเข้าสารนี่ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ในส่วนของห้องพัก
ตั้งแต่เปิดมาสิบกว่าปี

ส่วนใหญ่จะเป็นยุโรปแล้วก็เป็นเอเชีย
ที่อัตราเติบโตสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ

สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือเรื่องของกินดื่มนะครับ
ช่วงนั้นเราจะร่วมไว้อะไร กับรอเก้าของเรา
จากพื้นที่ใกล้เคียงพระบรมมหาราชวังแล้ว
โรงแรมย่านดูสิต วังหลัง ปิ่นเกล้า

ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของประชาชนชาวไทย
ที่ตั้งใจมาจับจองที่พักในกรุงเทพมหานคร

เนื่องจากพื้นที่ส่วนนี้เป็นจุดจอดรถรับส่ง
ภาครัฐและเอกชนนำมาให้บริการฟรี

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน